คุณผู้ชมคะช่วงสายของวันนี้นะคะมันมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
หลักไปชนกับเสาไฟฟ้าส่องสว่าง
รถคันนี้เข้ามากันสามคนเป็นพ่อแม่ลูก

นี่ค่ะคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งเข้าไปทำการช่วยเหลือเพราะอะไร
เพราะรถเก๋งคันนี้สภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลย
มีคนติดอยู่ในรถนะคะอย่างที่บอกค่ะ
เหตุเกิดที่ถนนผนโยธินซ้ายพยาวเชียงราย

ตกอยู่ที่ร่องกลางถนนไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าส่องสว่าง

ผู้ชายเนี่ยหนึ่งคนผู้หญิงสองคนนะคะ
คนขับเป็นผู้ชายชื่อนายสารวุฒิเสงพาณิชย์อายุหกสิบสี่ปีค่ะ
แล้วก็มีผู้หญิงอีกสองคนชื่อนางกมลทิพย์เสงพาณิชย์อายุห้าสิบ
นางสาวชะนัญญาสิงพาณิชย์อายุ
เป็นพ่อแม่ลูกกันนะคะครอบครัวเดียวกัน
เจ้าที่ชุดกู้ภัยนำตัวออกมาได้จากรถค่ะ
ปฐมพยาบาลแล้วเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลพยาว

ก็เล่าแบบนี้บอกว่ารถคันนี้มาด้วยกันทั้งครอบครัว
วิ่งมาจากตัวเมืองจะไปเชียงราย
มาถึงจุดนี้มาเกิดเสียหลัก
ก็เดาว่าเป็นเพราะตรงนี้มันเป็นทางโค้ง
แล้วพอเขาเสียหลักปุ๊บก็เลยไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า
รถก็เลยพลิกเลยค่ะพลิกหงายท้อง
ตำรวจบอกเดี๋ยวยังไงก็ต้องไปตรวจสอบ
หาสาเหตุก่อนว่าเขามาด้วยความเร็วเกินไป
แล้วรถมันแหกโค้งหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่

เดี๋ยวต้องรอคนเจ็บอาการดีขึ้นก่อนนะคะ